ฟุตบอลธรรมศาสตร์จุฬานะครับครั้งนี้ธรรมศาสตร์จะเป็นเจ้าภาพบ้างนะครับ
แล้วเขานั้นก็เป็นแชมป์เก่าดีกรีปีนี้เสริมทัพเพียบเลยจุฬาได้ตัวเป็นรอง
แต่ว่าความพร้อมล่าสุดเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวติดตามความเคลื่อนไหวกันครับ
เรื่องราวของการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับก็มีตัวแทนจากสองสถาบันครับ
ผู้นำเชียร์ผู้อัญเชิญพระเกี้ยวนะครับทูตกิจกรรม
แล้วก็จุฬาคทากรรวมถึงนักฟุตบอลทั้งสองทีมก็มาร่วมงานครับ
ก็สำหรับการแข่งขันนะครับจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ครับ
ซึ่งก็จะมีกิจกรรมทั้งขบวนพาเรทล้อการเมืองอันนี้มาแน่นอน
รวมไปถึงการแสดงจากผู้นำเชียร์และการแข่งขันฟุตบอลในเวลา สิบหก นาฬิกานะครับ
สำหรับสแตนฝั่งจุฬาครับจะเปิดให้นิสิตนั้นขึ้นสแตนตั้งแต่ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
และของทางมธรรมศาสตร์ก็จะเปิดให้นักศึกษาขึ้นสแตนในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ
ความพร้อมนะครับของทางเจ้าภาพแล้วก็แชมป์เก่าอย่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปีนี้

ชนะทิพย์สงกระสินอธิสักไกรสอนสหรัฐอยู่เย็น
แล้วก็จะเก็บตัวฝึกซ้อมกันอย่างจริงจังที่กิเลนวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ก่อน
เดินทางมาแข่งขันวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ครับ
ส่วนทางด้านจุฬาปีนี้ครับก็ได้ทางด้านโค้ชอู๊ดสัจจาสิริเขตนะครับ
หลังจากที่เคยทำทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลประเพณีสามสมัยติดต่อกันเป็นครั้งแรก
ในปีนี้นะครับได้ผู้เล่นมากประสบการณ์อย่างธิรเทพวิโนไทยวุฒิชัยทาทองและสมปองสอแหลบ
ร่วมทัพเช่นเดิมนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องดูว่าฟุตบอลปีนี้เป็นแมทหนึ่งที่ไม่เหมือนกับฟุตบอลฟุตบอลรายการอื่น
ฉะนั้นเนี่ย น้องที่ติดทีมชาติจริงแต่ว่าได้มาสัมผัสในฟุตบอลประเพณี
มันเป็นแมทเดียวเป็นแมทศักดิ์ศรีฉะนั้นเนี่ยมันมันอาจจะไม่เหมือนในทัวร์เมนต์อื่น
เราคิดว่าปีนี้จากจากความมุ่งมั่นของเด็กที่เราซ้อมกันมาเนี่ยเราคิดว่าปีนี้เราพร้อมแล้วก็จะเอาถ้วยกลับมาสามย่านครับปีนี้